ไปดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ที่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
โอ้โหเด่นจริงเน็กไท

แต่ว่าสีสันก่อนที่จะเข้ามาพูดตรงนี้นะครับ
มีคลิปนี้ฮะท่านสวมสูตรเน็กไทสีแดงถุงเท้าสีแดงเห็นไหมแลบมาหน่อยนะฮะ

เดินข้ามทางม้าลายเอ้า ทำไมอะทำไมไม่ไม่ไม่นั่งรถไปอะไปประชุมนะครับ
คือท่านเนี่ยเดินไปนะครับเพื่อจะไปกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยเป้าหมายการยั่งยืนนะครับ

สาหัสที่สุดแต่เดี๋ยวตอนเย็นจะสาหัสกว่านี้ นั่งรถตลอด ครับผมใช่ครับ วันนี้เป็นวันสาหัสที่สุดแต่เดี๋ยวตอนเย็นจะสาหัสกว่านี้นะครับ
แพทย์หญิงพักพิไลทวีสินเป็นงานเลี้ยงรับรอง

สหรัฐอเมริกาเป็นค่ำของเมื่อวานนี้

มาในชุดไทยบรมพิมารสีน้ำเงิน

สวยงามสง่าสง่าคู่กันจริงครับคุณผู้ชมฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ

การที่ไปพูดนะครับไปเชิญชวนนักลงทุนนะครับ
แล้วก็นี่เป็นสีสันนะครับในงานเลี้ยงฮะ ค่ะ